ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ความหึงหวง
แล้วก็นำไปสู่การทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
เมื่อคืนนี้ที่หัดใหญ่สงขลานะครับ
หนุ่มคนหนึ่งอายุสิบแปดปีไปตามง้อขอคืนดีแฟนสาวนะฮะ
เป็นอดีตแฟนสาวเขาทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
พอเขาไม่ยอมนี่ฮะ ทำร้ายเขาแล้วไปเอาน้ำกรดมาสาดใส่เขา
เข้าทั้งใบหน้าแล้วก็ร่างกายโอ้โหน่าสงสารมากผู้หญิงคนนี้
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะรักหรือไม่รัก

แล้วกางเกงที่ขาดคือน้ำกรดมันแรงขนาดนั้นเลยนะคะ

นี่ฮะไปดูนะฮะช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะหญิงสาวคนนี้อายุยี่สิบปีครับ
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับ
ถูกอดีตแฟนนุ่มใช้น้ำกรดสาดจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมา

ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
สพหัดใหญ่เนี่ยนะตอนที่ได้รับแจ้งเหตุก็มาช่วยเหลือนะครับ
หญิงสาวคนนี้อายุยี่สิบปีนะครับ
ถูกน้ำกรดสาดเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกาย
ที่กางเกงมีรอยน้ำกรดกัดจนขาดนะครับ
ต้นขามีบาดแผลหลายจุดนี่ฮะ
แล้วก็มีกระป๋องใส่น้ำกรด
แล้วก็ปืนปลอมของคนก่อเหตุเนี่ยตกอยู่ด้วย
มีร่องรอยน้ำกรด หกอยู่ที่พื้นคอนกรีต
พื้นคอนกรีตเนี่ยยังถูกกัดจนเป็นฟองเลยนะฮะอืม
นี่ฮะ ส่วนคนก่อเหตุเป็นผู้ชายนะครับ
อายุสิบแปดปีนะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่
เป็นอดีตแฟนนุ่มของคนเจ็บนะ
ก็ถูกพนักงานในร้านของคนเจ็บเนี่ยก็ช่วยกันควบคุมตัวไว้ได้
นายนนทวิทย์นะจากการสอบสวนนะครับทราบว่า
กับ น้องที่บาดเจ็บเนี่ยมาประมาณหนึ่งเดือน ก่อนหน้านี้คบหากันเป็นแฟนกันประมาณหนึ่งปี
พอเลิกกันไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็พยายามมาตามง้อขอคืนดีเขาหลายครั้ง
แต่ฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมเขาไม่อยากคืนดีด้วยแล้ว
เมื่อคืนนี้ก็มาอีกนะสี่ทุ่มกว่า
ขี่จักรยานยนต์มาหาอดีตแฟนสาวที่ร้านมาง้อขอคืนดีเขา
ก็ยืนคุยกันอยู่ที่หน้าร้านมีเพื่อนพนักงานอีกสองคน
เขาก็มายืนดูใกล้มาคุมเชิงอยู่ ก็กังวลกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น
ฝ่ายหญิงเขายืนกรานว่ายังไงเขาก็ไม่คืนดีด้วยแล้วนะ
แต่เมื่อคืนนี้พอถูกปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายนนทวิทย์เนี่ยก็คว้ากระป๋องใส่น้ำกรดที่เตรียมมานะ
สาดใส่หน้าแล้วก็ ลำตัวของเขาเลยฮะ
แล้วก็ยังชักปืนปลอมมาขู่เพื่อนร่วมงานคนอื่นไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็ถูกจับตัวไว้ได้นะครับ
นายนนทวิทย์ยอมรับว่าสาเหตุที่ทำไปนะก็เพราะว่าตัวเองเนี่ย
ชอบไปพูดจาข่มขู่แล้วก็ทะเลาะกับแฟนสาวบ่อยครั้ง
จนเขาขอเลิก พอเลิกไปแล้วมาง้อเขาก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
สั่งซื้อน้ำกรดมาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
คือตั้งใจมาเลยว่าจะทำให้เขาเสียโฉม
เพราะไม่ยอมคืนดีมาเป็นแฟนกับตัวเองอีก
ตอนนี้ก็บอกว่ารู้สึกเสียใจอยากขอโทษอดีตแฟนสาวกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เกือบปีครับเกือบปีแล้วน้องน้อง
เพิ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วสา
เหตุที่ต้องเลิกกันเพราะอะไรอะ ผมเป็นคนปากไวพูดอะไรไม่คิด
แล้วน้อง
ได้ไปซื้อน้ำกดมาหรือว่า
ยังไงมั่ง อ๋อซื้อผ่านเน็ตครับ
แล้วพี่ไหม สองเดือนได้แล้ว ใช่แต่ว่าคนชายอะคือมาตามซื้อทุกวันคือจะคอยขับรถตามจะมาดักรออะไรแบบนั้นนะพี่ แล้วน้องมันก็กลัวถึงวันนี้ก็เลยนัดแบบว่าให้มันคุยกันให้จบจบ แล้วผมก็ยืนคุยกันสองคนพอหันหลังมันก็เลยสาด ครับ อ๋อ คือ
นี่ค่ะผู้ต้องหามาบอกว่าเสียใจอยากขอโทษอดีตแฟนสาว
แล้วคุณจะไปชดใช้อะไรยังไงเขา
ใช่ไหมหน้าตาร่างกายของเขาถูกน้ำกรดสาดจนแบบอื้อหือ
นี่ฮะตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะกับเรื่องมีสิ่งเทียมอาวุธปืน
ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายเดี๋ยวถ้าอาการบาดเจ็บสาหัสจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ความคืบหน้าอาการของน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บนะครับตอนนี้
อยู่ในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลนะครับ

แต่ถ้าฟังจากการให้การเนี่ยผมว่าอย่างนี้มันพยายามฆ่าได้

สั่งซื้อน้ำกรดมาจากอินเทอร์เน็ตคือตั้งใจเลย

แค่ทำร้ายร่างกายนี่มันจะเบาไปหรือเปล่า